แต่ว่าถ้าใครยังไม่ไปเที่ยวช่วงนี้อาจจะกินเจ

เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะมีอาหารเจอร่อย
แบบเรียกได้ว่ายืนหนึ่งเลยล่ะจ้า
โรงเจสัตหีบค่ะคุณผู้ชม
ตามที่นายนรงบุญบันเจิดศรี
ประธานมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
พร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้ถือศีลกินเจ
ในพื้นที่อำเภอสัตหีบและใกล้เคียง
ได้อันเชิญเทพเจ้าทั้งเจ็ดมาปฏิสถานณเซียนซือ
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ให้กับผู้ที่เคารพนับถือได้กราบไหว้บูชา
เทศกาลถือศีลกินเจนี้ช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก ตุลาคม
ก็มีคนมากันมากมายนะคะ
ทางมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ก็เลยมอบหมายให้ผู้ใจบุญ
ซึ่งนำโดยคุณวิพาดาขาตเจริญ
เป็นแม่หัวเรือใหญ่ในการนำคณะแม่ครัวระดับมืออาชีพ

ปรุงอาหารให้กับผู้ที่มาร่วมถือศีลกินเจ
ได้ทานกันฟรีตลอดสิบวัน
มีคุณภาพได้บุญได้กุศลจริงจน
บอกได้เลยนะว่าได้รับคำชมจากผู้ที่มาถือศิลป์กินเจ
บางคนเนี่ยขอกลับเอาไปทานที่บ้านต่อเลยอะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่ทานเจอยู่นะ
อยากจะไปร่วมถือศิลป์กินเจนะคะ
หรือว่าอยากจะไปรับประทานอาหารก็ไปที่โรงเจสัตหีบได้

แต่คุณผู้ชมมากินใจนะจ๊ะ